สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์เช่นเคยนะคะ
เราเจอกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะสำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นในประเด็นแรกวันนี้นะคะ
ไปดูกันก่อนเรื่องของคดีที่หนุ่มพัทลุงถูกยิงเสียชีวิตที่ร่องน้ำกลางสวนยางพาราอำเภอปากพยูนนะคะ
ตำรวจตั้งปมเอาไว้เรื่องของความขัดแย้งเรื่องชู้สาวโดยมีการเรียกสามีของผู้หญิงที่ผู้ตายไปติดพันมาสอบสวน
เพราะเคยมีปากเสียงกับผู้ตายจนมีการท้าดวนปืนกันมาแล้วนะคะ
ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
นายชาตรีมากนุ้ยอายุสามสิบปีถูกยิงเสียชีวิตทิ้งศพในร่องน้ำกลางสวนยางพารา
พื้นที่บ้านกันขี้เหล็กหมู่หกตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
คนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมยิงเข้าที่หน้าอกเอวและหัวไหล่ด้านหลัง
สภาพศพคล้ายพยายามขึ้นจากน้ำโดยใกล้ศพพบมีดพกคาดว่าเป็นของผู้ตายตกอยู่หนึ่งเล่ม
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ของผู้ตายเสียบกุญแจคาไว้ในข้อไก่ร้างห่างศพ หนึ่งร้อย เมตร
ลุงของผู้ตายได้เจอกับหลานชายครั้งสุดท้ายช่วงบ่ายวันศุกร์ที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
เนื่องจากฝนตกหนักหลานชายมานั่งหลบฝนที่บ้านระหว่างนั่งคุยกันมีหญิงสาวโทรศัพท์เข้ามาหาหลานชาย
ชนวนเหตุเชื่อว่ามาจากเรื่องชู้สาวเพราะหลานชายเคยติดพันธุ์หญิงสาวคนหนึ่ง
คบหากันและพาหญิงสาวมาอยู่บ้าน
แต่อยู่กันได้ไม่นานสามีของหญิงคนดังกล่าว

ตนเองก็ห้ามและให้เลิกคบกับผู้หญิงคนนี้
แต่สุดท้ายหลานยังดึงดันคบกันต่อ

ส่วนผู้เป็นแม่บอกว่าก่อนลูกชายจะกลายเป็นศพ
ลูกขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านตั้งแต่วันศุกร์

ตัวเองพยายามออกตามหาแต่ก็ไม่พบ
กระทั่งพบเป็นศพรู้ทันทีว่า
ต้องเป็นฝีมือสามีของหญิงที่ลูกชายคบหา
ยืนยันลูกชายไม่เคยมีปัญหาที่ไหน
มีเพียงคนนี้ที่เคยท้าดวนปืนกัน

แต่มั่นใจว่าต้องเป็นผู้ชายคนนี้แน่นอน
สาววันนี้มันแบบบันเจือนะอืม
มันนั้น มันยังพัวอยู่แล้วถึงมันบอกพัวพัวนัว บอกพัวโน
มันไม่ตีตัวออกอ้างมันแน่นมันนั่นนั่น

รักมากเพราะว่าลูกชายลูก
ถึงที่สุดเลย ที่ตั้มลูกแม่ ครับ
แล้วก็ ภาวนาว่าให้ได้อัน เร็วๆเนี่ย

ตำรวจเร่งสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
โดยเชิญหญิงสาวที่เคยคบหากับผู้ตายและสามีมาสอบสวน

แต่ทั้งคู่ยังคงให้การปฏิเสธ
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ฝ่ายหญิงยอมรับว่าเคยคบหากับผู้ตายจริง
แต่หลังกลับมาอยู่กับสามีก็ไม่ได้ติดต่อกับผู้ตายอีก
ด้านชุดสืบสวนลงพื้นที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติม

คาดว่าคนร้ายใช้ปืนลูกโม่
หากพยานหลักฐานชัดเจนเตรียมออกหมายจับผู้ก่อเหตุต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน